จันทบุรีค่ะมีคนร้ายต้องบอกว่า
ขโมยไม่แคร์กล้องคือเดี๋ยวนี้เขาติดกล้องวงจรปิดกันทุกที่แล้ว แต่ขโมยสองคนนี้ค่ะ
ไม่แคร์และไม่สนใจใดทั้งสิ้นอยากติดติดจ้ะเพราะว่ายังไงก็จะขโมย
แล้วขโมยคืนเดียวสิบคันคุณ
เนี่ยค่ะพาคุณผู้ชมไปดูภาพกล้องวงจรปิดเลยคือเนี่ยเขาไม่ได้ปิดบังใบหน้าอะไรเลยนะ
หน้าบ้านถนนชวะอุทิศตำบลวัดใหม่ในอำเภอเมืองจันทบุรี
คือเป็นของนายอนันตชัยเลิศฤทธิบัญชาพ่อค้านะคะ
คืออย่างที่บอกว่าสองคนร้ายไม่คิดจะปิดบังใบหน้าไม่คิดจะหลบซ่อนตัวหลบกล้องอะไรใดทั้งสิ้น
หนึ่งนาทีเอารถเขาออกไปเลย
นายอนัญชัยก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังค่ะว่า
กล้องวงจรปิดเห็นใบหน้าคนร้ายชัดเจน
แล้วก็ได้นำคลิปนี้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อตำรวจสภเมืองจันทบุรีแล้วค่ะ
เวียนดูเวียนไปเวียนมาอยู่หลายรอบนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยก็คือในเวลาประมาณตีสองสิบหกนาที เขาก็จะขี่กันมาสองคนคนหนึ่งใส่เสื้อสีดำแขนยาวคนหนึ่งใส่เสื้อสีขาวแขนยาวแล้วก็มาจอดตรงนี้ก่อนนะฮะ จอดตรงนี้ก่อนเสร็จปุ๊บแล้ว
ก็ผู้ชายเนี่ยจะเดินเวียนมาตรงนี้ ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์ผมเนี่ยตำแหน่งที่จอดเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะฮะคือรถรถยนต์เนี่ยเป็นรถใหม่ไอ้รถจักรยานยนต์คันนี้เป็นรถใหม่ออกใหม่มาได้สองเดือนกว่า
โดยปกติทุกวันเนี่ยผมก็จะเข็นเข้าบ้านแล้วก็ล็อกประตูหมดแหละ
แต่พอดีเมื่อคืนนี้เป็นคืนแรกและคืนเดียวที่ลืมเอาเข้าบ้าน
เป็นคืนสุดท้ายด้วยเลยเพราะว่าก็โดนขโมยไปนะคะ
น่าตกใจกว่านั้นคุณเขาบอกว่าตอนเขาไปแจ้งความ
มีเจ้าทุกข์อีกสิบคนค่ะมาพร้อมภาพจากกล้องวงจรปิดเหมือนกันเลย
ว่าโดนขโมยรถจักรยานยนต์พอไปดูภาพเท่านั้นแหละ
เอ้ากลุ่มคนร้ายเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกันหมดเลย
เหตุการณ์ก็เกิดในเวลาไล่เลี่ยกัน
โดยคนร้ายจะเลือกเอาเฉพาะรถจักรยานยนต์ที่กำลังเป็นที่นิยม
ก็เลยอยากจะขอตำรวจนะช่วยเร่งรัดติดตามตัวให้หน่อย
เพราะมันอุกอาจมากเลยไม่กลัวกฎหมายไม่กลัวกล้องวงจรปิด
ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นคือจะขโมยให้ได้อะ